นั่งอะมันมีแค่นั้นแหละลุก ขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นไม่ เป็นไร เดี๋ยวผมจะ ไม่ไม่ทำนี่ พับขา ด้านในขึ้น พับ ขาด้านใน ไปที่นั่งนอนที่ก่อน หาเงินหาเงินหาเงินด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวดูนี่ นะเดี๋ยวเดี๋ยวให้เราบอกนั่นมา นี่เลยครับถามตามที่บอกอยากเจ๊งเนี่ย อยู่พ้นตัวก่อนนะ ยินดีด้วย นี่นะหมายจับเองนะฟังนะ นี่นะ
ผมรู้แล้ว รู้แล้ว เออรู้นะ
หมายจับนะครับ ครับผม ใจเย็นๆค่อยๆ
ไม่มีอะไรครับ